คราวนี้มันเป็นแค่เรื่องการตีความแล้วคราวนี้อาจจะเป็นเพราะว่า
พออาชีพที่ภรรยาเก่าทำมันมันเป็นอาชีพที่อยู่ในสื่
เพราะฉะนั้นการพูดหนึ่งคำมันออกไปอีก เยอะ
ออกไปทั้งทั่วประเทศได้ซึ่งมันก็ส่งผลกับชีวิตผมเหมือนกัน
ผมโดนด่า แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ควรโดนตำหนิแบบนั้น
แต่มันก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปรื้อฟื้น
อะไรครับแต่ตัวพี่นัทมั่นใจได้ใช่ไหมครับว่าในระหว่างที่
เรามีปัญหากันก่อนที่จะหย่าเงี้ย เราไม่ได้มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนใช่ไหมครับครับ
ไม่มีครับ อ๋อเรื่องตะกี้เรื่องน้องที่มีแชทใช่ไหมครับ
เรื่องน้องกิฟ ไม่อยากพูดชื่อเพราะว่าเขาอะเป็นน้อง
ตอนที่ออกเนี่ยเราตัดชื่อก็ไม่ได้แล้วนะพูดไปแล้ว
เขาเป็นน้องเป็นเป็นน้องที่เราสนิททั้งคู่เป็นเป็นน้องของน้ำหวานเป็นน้องของผม
แล้วก็ข้อความนั้นส่งไปจริงครับ ส่งไปบอกว่า น้องกิฟ พี่จะหย่ากับน้ำหวานแล้วนะ

ผมไม่ได้ปากเสียไม่ได้ปากหมาเหมือนที่ทุกคนทำ เหมือนที่ ทุกคนว่า ก็คือเป็นการแบบพูดคุยกันแซวเล่นปกติระหว่างน้อง ก็มีอารมณ์ แซวเล่นแล้วก็เราสนิทกับเขาอะแล้วก็
ผมผมจะบอกว่าผมด้วยบุคลิกผมเป็นคนที่คุยเล่นอยู่แล้ว
ไม่แปลกถ้าผมจะพี่เดี๋ยวสัมภาษณ์วันนี้พี่แนะนำสาวให้ผมด้วยนะ
เป็นสิ่งธรรมดาที่ออกจากปากผม มัน ครับ
มันเป็นความมันเป็นการคุยเล่นกันอะ แล้วก็ ไม่ได้คาดหวังว่าว่าจะต้อง อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น

ถ้าจะไม่ผิดน่าจะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา

ที่ ยี่สิบแปด สิงหาครับ ก่อนวันหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เป็นชนวนหรือเปล่าครับ เป็นชนวน อะไรนะครับ
ไม่มีทางเป็นชนวนแน่นอนครับ เราไม่สามารถ
เราไม่สามารถหย่ากันโดยการตัดสิน ที่เราทำผิดในวันเดียวได้
ไม่ได้ถามครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าน้องเขาจุดประสงค์ไม่ดีไม่ได้คิดเลย

ใจกับเรื่องนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ไม่ได้รู้สึกว่า
เป็นเรื่องผิดด้วยซ้ำ สำหรับผมนะแต่ถ้าคนมองว่าพี่นัทมีกิ๊กเพราะว่าไปส่งหาใครก่อนล่วงหน้าหย่าวันหนึ่ง มีรายละเอียดมากกว่านั้น มากกว่าเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ทำไมเราถึง
ก็ คนเรา พอวันที่เราจะหย่ามันจะมีความสลดอยู่

แล้วผมไม่ได้คิดว่าผมทำผิด เยอะขนาดที่ผัวเมียต้องหย่ากัน
มีน้องสองคนผมไม่ขอเอ่ยชื่อเป็นน้องในวงการคนหนึ่งแล้วก็นอกวงการคนหนึ่ง
บอกกับผมว่าพี่นัทอย่าเพิ่งหย่านะ เดี๋ยวหนูคุยให้เผื่อว่าเรื่องมันจะดีขึ้น เป็นน้องที่
ก็เป็นน้องที่ให้คำแนะนำที่น่ารัก ก็ผัวเมียเขาจะหย่ากันเขาทะเลาะกัน
แล้วอยู่ดีเขามาเป็นคนกลางแล้วอยากจะสานสัมพันธ์ให้เราผมว่าเป็นเรื่องดีมาก
เป็นสิ่งที่ เราควรจะต้องเอาเป็นแบบอย่างที่ดี

แล้วที่เขาบอกว่าเราไม่ได้ support อะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราตรงนี้ยังไง
อยู่กันมาขนาดนี้ ผมไม่ต้องตอบคำถามนี้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะมีประเด็นตรงที่ว่า เราไปบอกเราไปเหมือนว่าคบกับไฮเขาคบกับไฮโซปลอมเขาก็เลยถาม กลับมาว่าอ๋อโอเค
ผม ผมอยู่ น้ำหวานอยู่กับคุณ คุณไม่ได้เป็นไม่เคย support อะไรเลยมันเลย มีประโยคนั้นมา โอเค โอเค

คนในสังคมรู้ว่าผมทำอาชีพอะไร คนในสังคมรู้ว่าผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าผมทำอาชีพอะไร
แต่ว่าผมก็มีธุรกิจมีมีธุรกิจที่บ้าน มีธุรกิจที่สร้างขึ้นมาเอง ธุรกิจที่ทำกับเพื่อน
แล้วก็วันหนึ่งที่เราต้องแต่งงานกันเราก็ต้อง support แฟนเราไม่ให้เรา support แฟนจะให้ support ใครใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ส่วนคำว่าไฮโซปลอมผมขอพูดตรงนี้ ผมขอโทษ ขอโทษ ทั้งภรรยาเก่าขอโทษทั้งแฟนใหม่ของเขา
อาจจะเป็นคำพูดที่มาจากความโกรธ มาจากความน้อยใจ มาจากความอึดอัด
ถ้าคนที่ฟังการสัมภาษณ์นี้แล้วอยากให้ฟังผมว่าอะไรที่เราทำผิด
ผม ยกมือยอมรับผิดวันนี้ผมขอโทษ ที่ว่า ไม่ว่าจะจริงหรือจะปลอมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขา

และอย่างเรื่องสินสอดนะครับผมเขาบอกว่า ตอนแต่งกันไม่มีสินสอดเลย มันจริงไหม อ่า
เราคุยกันว่าสินสอดวันวันแรกเราคุยกันกับแม่กับ กับ ภรรยาเก่าก็บอกว่า
เขาบอกว่าเขาไม่เอาเงิน ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่เราไม่ได้คิดผิดเลย
เขาแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้คาดหวังเงินไม่ได้คาดหวังทรัพย์สิน
เรารู้สึกว่าเป็นแม่ลูกที่น่ารักมากๆเราคิดถูกแล้วที่ที่เราเลือกเขาที่จะมาเป็นภรรยา
แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เราเคยคุยกันไว้ว่าความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งก็อาจจะอยากได้บ้าน
ผมก็ ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าแต่งงานกันมาสองปี แล้วก็ เราก็ ค่อยๆเก็บตังค์

คือเกิดเรื่องที่ผ่านมาที่

แล้วเขามีการทวงถามไหมครับเรื่องบ้าน
ทวงครับ ก็เป็นเรื่องปกติเราก็เป็นคนที่ยังคุยกัน
โทรที่ผ่านแต่ก่อนเราสามารถโทรหา กันได้ก็ ก็ต้องถามติดปัญหาอะไรบ้าง
เรื่องธรรมดาแต่ก็ บทสรุปก็คือ ไม่ได้ซื้อ

ใจที่เราไปด่าแม่เขาครับ
ยกมือสาบานวันนี้ว่าผมไม่เคยด่าแม่

ถ้าคำพูดนี้ออกมาจากปากเพื่อนคนไหนซึ่งผมไม่ทราบ

ประโยคนี้ออกมาจากผมจริงเท็จขนาดไหน

เราฟังข้อความสองสามครั้งข้อความมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้

จริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่สุดที่ผมอยากจะออกมาพูดเพราะว่า
เรา เราโดนเลี้ยงดูมา
เรามีการศึกษาที่โดนสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เกิดว่าเราต้องเคารพผู้ใหญ่
บุพการีเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา

ยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย

ที่บอกว่าติดต่อแม่คู่กรณีอยู่เนี่ย
คือตั้งใจไปขอโทษหรือว่าพูดคุยกันปกติ

อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันมีข่าวนี้ขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้

มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับภรรยา

รับฟังข่าวสารหรืออะไรก็ช่างก็

ข่าวอยู่แล้ว พี่นายขออนุญาตถามณตอนนี้ก็ยังติดต่อคุณแม่เขาอยู่

แม่ครับผมไปหาแม่ทุกวันนะครับไม่ใช่คือ
คือมนุษย์เรามันไม่ต้อง เลิกกันแล้วต้องเกลียดกัน

ก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เราก็ยังเคารพอยู่ตลอดเวลา
แต่ในสิ่งที่เราโพสต์ อย่างล่าสุด ผัดสตอ ครับ ครับสตอกุ้ง
เลยดูเป็นการพาดพิงเขา ครับ

มันเลย รู้สึกว่ากลับมาอีหรอบเดิมเหมือนที่ใช่ครับ
ก็ลงอีหลอบเดิมว่าดรนัทหน้าตัวเมีย

ผมหยุดตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
แล้วผมก็ผมก็สงสารตัวเองเหมือนกัน
แต่ในการสงสารตัวเองเราก็คิดเหมือนกันว่า
ก็เราทำเองดีกว่าเราโพสต์จริง
ผมถึงบอกว่าที่เคยไปว่าใครไม่ดีก็ขอโทษ

แต่อยากจะบอกว่าถ้าสิ่งที่จะทำให้ผมสบายใจมาก

เมื่อคืนผมก็นอนตอนหกโมงเช้า
ผมอึดอัดเรื่องนี้เพราะว่า
คนก็ยังพูดเรื่องเดิมแต่อะไม่แปลกหรอก
ก็เราทำเลวก็ต้องรับผลก็แค่นั้นเอง
แต่ว่าแค่จะบอกว่าณวันนั้นวันที่หยุดไปแล้ว
ไม่ได้แซะต่อแล้วจนมาถึงเรื่องสตอกุ้งเพราะว่า
ผมโกรธมาก ตอนแรกนะ ผมโกรธมาก
หลังจากที่ตั้งสติได้ก็ไม่โกรธ
แค่มานั่งคิดว่าเออ เอาอีกแล้ว
บางทีเราก็ทำไปโดยไม่คิดอีกละ
แล้วก็คาดหวังว่าเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนของผมในอนาคต
ว่าต่อไปเวลาเราจะทำอะไร
ก็ต้องคิดให้มากขึ้นเพราะมันส่งผลกระทบกับเราจริงๆ
แล้วที่โพสต์ไปงั้น

แต่ทำไมวันนี้เรื่องพวกนี้ตีกลับมาหาผม
และมันส่งผลกับชีวิตและการดำเนินธุรกิจ

ว่าจะห้ามพูดถึงกันอีกหรือว่ายังไง

เราไม่มีทางที่จะบอกว่าเราห้ามว่าใครเพราะเราบังคับใครไม่ได้

แล้วเราคุยกับเขาไหมครับตอนที่มันไปหย่าหรือว่าหย่าคนละที
ไม่ต้องคุยเพราะว่าตอนที่ไปหย่า

แล้วก็ จริงๆก่อนหน้าหย่าก็ยังก็ยังก็นัดทานข้าว
เขาก็ยังเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิม
ณวันนี้ความรู้สึกเรากับน้ำหวาน กับเขาเป็นยังไงบ้างครับ

หรือว่าเราคิดว่าความรักของเรามันจบแบบไม่สวยงามจริง
เพราะว่ามีเหตุการณ์เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
มันทำให้เราต้องแบบโต้ตอบกันไปมาอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้ถ้ามีอะไรที่ คนฟังได้ฟังแล้วแล้วไม่เข้าใจ
ผมก็ให้เขาไม่เข้าใจต่อไป
เพราะว่าผมพูดความจริงแล้ว
ผมพูดในฝั่งของผมแล้วแล้วเราจะไม่ว่าเขาแล้ว

ถ้ามันมีการโพสต์ ให้ระลึกไว้ว่า ผมไม่ได้แซะเขาแล้ว

คือวิถีชีวิตเราบางทีเราคุยกับเพื่อนมันก็มีการล้อเล่นทำโน่น

จริงผมเป็นคนไม่เคยโกรธใคร นานอยู่แล้ว
ก็เป็นภรรยาเก่าที่รู้จักกัน
ถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งขอความช่วยเหลือถ้าช่วยอะไรได้
ก็ช่วย เพราะวันที่
ไปหาแม่ของภรรยาเก่าก็ช่วยเหลืออะไรได้
ก็ช่วยเหลือได้ในฐานะคนนอก

แล้วณวันนี้เรายังช่วยเหลือแม่เขาอยู่ไหมครับหรือว่า

ที่ผ่านมาเราทำหน้าที่สามี ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนครับ
ไม่กล้าให้คะแนนเพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานของทุกคนไม่เท่ากัน
ส่วนตัวเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำหน้าที่ไหมครับ?

อาจจะต้องไม่ต้องมีประเด็นให้เขามานั่งคิดก็ได้ว่า
ว่าเขาทำไมต้องทำอย่างนี้
ผมพยายามที่จะปลงทุกอย่าง
ก็เลยให้คะแนนตัวเองน้อยๆไปเลยก็ได้
จะได้ไม่ต้องไปโทษใครโทษที่ตัวเอง

มันไม่ได้กระทบกับครอบครัวแต่มันกระทบกับตัวเอง

จริงๆเรื่องผัวเมียทะเลาะกันไม่น่าจะส่งผลกับธุรกิจ
แต่มันมีบางมันมีข้อความอื่นๆที่ ที่อาจจะพาดพิงถึงเราเลยครับ
มันก็มันก็มีความเกี่ยวข้องอยู่เพราะเราทำธุรกิจอยู่ ครับ
มันเป็นดีลของการทำธุรกิจร่วมกัน
บางคนอาจจะมองว่าเป็นการยืมบางคนอาจจะมองว่าเป็นการ

เรียกว่ามีการตกลงกันชัดเจนว่า ชัดเจนครับ
เป็นการร่วมหุ้นกันในธุรกิจ ใช่ครับ

ไม่พูดถึงดีกว่าครับ อะไรนะครับ อะเรามีติดใจไหม เรามีติด

ใส่ในถังของผม มันกำกวมไปใช่ไหม

ความยุติธรรมอยากให้เกิดกับเขา
และความยุติธรรมอยากให้เกิดกับคนของเขา
และความยุติธรรมอยากให้เกิดกับผมด้วย
เหมือนวันนี้เราแถลงข่าวเราก็มีความหวังดีให้เขา

ผมถึงพูดได้เต็มปากว่าสิ่งที่ผมเคยพูดไป
ขอโทษ คิดว่าการออกมาพูดวันนี้เรื่องมันจะจบ ไหมคะ จะจบไหม

พี่นัทพี่นัทยอมรับใช่ไหมว่ามันมีจากอารมณ์โกรธบ้าง
ก็เลยมีการแบบ โพสต์ลงไประบาย ใช่ครับ

ถามความรู้สึกหน่อยค่ะเวลาแบบเห็นคอมเมนต์
เราอ่านคอมเมนต์คนเข้ามาด่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีหลายอารมณ์บางอารมณ์ก็รู้สึกสนุกดี

มีตอบกลับครับผมผมผมแต่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบจะเป็น นั่งด่าคนอะไรเงี้ยไม่ใช่
บางทีเราฟังแล้วก็อะไรวะทำไมต้องทำอย่างนี้
แต่ก็สุดท้ายก็มานั่งคิดว่าเออมันก็มันก็เป็นผล ของการที่เราไปทำเอาไว้
เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับผล
แต่ก่อนที่จะโพสต์ทุกข้อความ
คิดแล้ว คิดดีแล้วทราบถึงผลที่จะตามมา
และยอมรับในสิ่งที่ทำไปถ้าผิดก็คือผิด
แล้วก็ อยากจะให้ แต่อันนี้อันนี้อยากจะพูดนิดนึง
เวลาคนในในโซเชียลที่ไปคอมเมนต์อะไรเงี้ย
ทั้งพูดถึงผมแล้วก็พูดถึงภรรยาเก่าว่า
ตัวผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะฟ้องใคร จากการโดนด่า
ผมจะไม่พูดว่า เอ้ย เดี๋ยวฟ้องนะ ฟ้องนะ

เพราะมันก็เป็นแค่การระบายอารมณ์ของคนบางคน

อยากให้เขาให้เกียรติเราแล้วก็ให้เกียรติตัวผู้หญิงด้วย
เขาไม่ได้ไปทำร้ายใครอะไรขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นต้องต้องให้เกียรติถึงคนที่เราพูดถึงด้วย

ยังไม่ครั้งสุดท้ายหรอกครับเพราะว่า

คนเราที่เคยโกรธเคืองกันก็ต้องได้วนมาเจอกัน
แล้ววันหนึ่งอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันที่ดีก็ได้ อื
เพราะอย่างน้อยเราก็เคยมีช่วงเวลา

วันนี้ก็แค่อยากให้ให้เขาใช้ชีวิตให้มีความสุขในสิ่งที่เขาเลือก

ที่ไม่ได้ชอบและไม่ได้เห็นด้วยกับทางเขา

เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานคนละเรื่องกัน ถ้าวันหนึ่งที่เขามีผลงานอะไรดีๆออกมา เรารู้สึกว่ามันเป็นผลงาน
ที่มันมีคุณภาพก็ควรสนับสนุนในฐานะนักแสดงในอาชีพของเขา ทุกวันนี้ยังรักและหวังดีกับเขา เหมือนชื่อเพลงเลยครับเลิกทั้งทั้งที่ยังรัก ตอนนั้นตอนนั้นเลิกทั้งที่ยังรักตอนนี้

แต่ยังมีความห่วงใยในแบบที่

จริงๆเราเราเลิกเราก็ห่วงได้เรา

ก็คือเป็นคนคอยรับเขาถ้าเขาล้ม

แต่สภาพจิตใจของพี่นัทเองตอนนี้ก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะพี่ โอเคครับมันโอเค

เมื่อไม่กี่วันนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัด

ไม่ได้อยากจะออกมาแฉไม่ได้อยากจะมองตีแผ่อะไร

ทั้งตัวเราและตัวเขาก็ต้องจุดจบก็เหมือนกัน

จะเริ่มต้นใหม่เลยไหมคะ เออ นี่ไง